ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วยนะฮะ
พื้นที่นนทบุรีอยู่ภูทรภาคหนึ่งนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีของคุณแตงโมด้วย
ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์เมอร์คิวรี่แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ จี พี เอส
เพราะว่าเจ้าของเรือคือคุณปอเนี่ยเขาฝากจอดที่นี่จะขึ้นจะลงก็ขึ้นท่าเรือที่นี่
วันนี้ไปดูพยานไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับนี่นะฮะเข้ามาตรวจเมื่อ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าการตรวจสอบเรือในครั้งนี้
ก็เพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมบางอย่างที่ยังมีข้อสงสัย
หลังสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์และการตั้งข้อสังเกตจากสังคม
ถึงสาเหตุที่ทำให้ดาราดังคือคุณแตงโมนิดา
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งพบตรเนี่ยกำชับมายังชุดติดตามคดีชุดทำคดี
ให้ตรวจสอบรายละเอียดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คลายทุกปมสงสัยให้ได้
ว่ามีสาเหตุอะไร หรือว่ามีใครทำให้แตงโมนิดา
พลัดตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตหรือไม่
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบร่องรอยต่างเพื่อเปรียบเทียบกับร่องรอย
ที่พบบนศพของแตงโมแต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า
แตงโมจะพลัดตกไปเองหรือมีใครทำให้ตกจากเรือ
ซึ่งตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนสภาพศพของแตงโมเสื้อผ้าชิ้นสีขาวลายลูกไม้ที่ผูกเอวหายไป
มีเสื้อคลุมสีครีมยังมัดอยู่ที่เอว
แล้วก็ชุดบอดี้สูตรสีชมพูยังอยู่ในสภาพครบสมบูรณ์
พยานที่เห็นเหตุการณ์ในคืนดังกล่าวคือคนหาปลาสามคน
ตอนนี้พนักงานสอบสวนประสานให้มาให้ปากคำอย่างละเอียดแล้วว่า
ช่วงระยะเวลาแล้วก็ความเร็วของเรือที่ขับในคืนดังกล่าวเนี่ย
ซึ่งต้องไปดูว่าจะสอดคล้องต้องกันกับคำให้การของทั้งห้าคน
ที่อยู่บนเรือลำเดียวกับคุณแตงโมหรือไม่ ส่วนการจะไปจำลองเหตุการณ์ นะฮะ
เจ้าหน้าที่นี่วันนี้เดี๋ยวเตรียมจะจำลองเหตุการณ์แล้วนี่
นี่นะฮะเดี๋ยวฟังทางตำรวจหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไทม์ไลน์โดยละเอียดของแต่ละคน
ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปที่ไหนจะระบุพิกัดและวันเวลาชัดเจน
ภาพถ่ายของแต่ละ กล้องที่อยู่บนเรือที่ถ่ายภาพของท่านแต่ละท่าน
เริ่มตั้งแต่ลงเรือไปปทุมจากปทุมมาเข้าเขตกรุงเทพมาพระรามแปด
อะไรทั้งหมดเนี่ยมีภาพถ่ายเป็นระยะเราก็จะรู้ว่า
บรรยากาศบนเรือเป็นยังไงมีความขัดแย้งหรือเปล่าทุกอย่างนี้เรา
เราเราตอบโจทย์ตอบตอบข้อสงสัยด้วยด้วยวิทยาศาสตร์
ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้เชิญเจ้าหน้าที่เทคนิคผู้เชี่ยวชาญด้านเรือ
ตกลงไปหรือว่าร่องรอยต่างซึ่งจะต้องเอาให้ชัดว่า
เป็นไปตามที่ผู้ที่อยู่บนเรือบอกหรือเปล่ามีการปัสสาวะจริงไหม
มีการจับตรงนั้นเดินมาตรงนี้
จุดที่คนนั่งอยู่บนเรือเปรียบเทียบกับร่องรอยที่จะพลัดตกเรือ
มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
มีช่วงที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
แซนเขาบอกว่าเขานอนอยู่ตรงเบาะ
เพื่อจะเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
แล้วคุณตังโมก็มานั่งตรงนี้แล้วก็จับขาแซนเพื่อปัสสาวะ
ก่อนจะพยายามดึงตัวลุกขึ้นแล้วก็พลัดตกจากเรือ
หรืออาจจะมามานั่งเพื่อจะเก็บหลักฐานตรงอื่น
เป็นจังหวะนั่งลงไปพอดีก็อาจจะเป็นไปได้ ค่ะ

มาตรวจสอบอย่างละเอียดยิบ๓ชั่วโมงกว่า

เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการจำลองเหตุการณ์คืนนี้